คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการดูแลสุขภาพของประชาชนกันหน่อยนะครับ

ข่าวดีที่ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับจับมือกับสสส.
ไอเดียสุขภาพดีเริ่มต้นด้วยปลายนิ้ว
แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้ระบบสาธารณสุขนั้นเข้าถึงชุมชนมากยิ่งขึ้นนะครับ
สาเหตุที่ใช้ชื่อนี้เป็นเพราะโรงพยาบาลสิริราชและสส

เพื่อเก็บไว้ในระบบฐานข้อมูลหลัก

ในการพัฒนาสุขภาพคนในพื้นที่ต่อไปนะครับ

บอกว่าเมืองไทยกำลังเข้าสู่ยุค

เป็นสิ่งแรกที่ต้องจัดเตรียมไว้รองรับ
โดยบางกอกน้อยโมเดลจะเป็นต้นแบบครับ

ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับ
กำลังจะมีผู้สูงอายุเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน องค์การอนามัยโลกได้บอกเลยว่าในเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมาครับในปี สองพันสิบห้า เนี่ยบอกเลยว่าแต่ประเทศครับต้องมี

ซึ่งเป็นเหตุให้เราเนี่ยถึงได้ร่วมกับสรสครับนะที่จะเริ่ม
โครงการนี้มา สองสาม ปีแล้วครับนะฮะ

ได้แจ้งข้อมูลเข้ามานะครับ
ทำให้เรารู้ว่าพื้นฐานสุขภาพของแต่ละท่านเป็นอย่างไร
ทำให้เราสามารถที่จะดำเนินมาตรการให้สอดคล้องกับกับปัญหาสุขภาพพื้นฐานของแต่ละคนนะครับได้เป็นอย่างดี
ทดลองใช้แอปตัวนี้แล้วนะครับก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ที่ประชาชนจะได้รับการดูแลเพียงแค่กรอกข้อมูลลงแอป

เชื่อว่าระบบนี้จะทำให้การสาธารณสุขไทยนั้นมีความก้าวหน้าขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ
ดีครับในกรณีนี้ดีครับเพราะว่า ต่อไปเนี่ยทางคณะแพทย์เนี่ยจะลงไปสำรวจภายในชุมชน ทั้งหมด
เขาก็เอาข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามีอาการเจ็บป่วยอะไรขึ้นมา

เพื่อเอาเข้าไปในฐานข้อมูล

นอกจากการให้ประชาชนกรอกข้อมูลง่ายแล้วนะครับ
ก็ยังมีทีมจิตอาสาลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูลตามบ้านไปด้วย
เปิดเผยบอกว่าตอนนี้นำร่องใช้ระบบแอปพลิเคชันเพียงเขตเดียวก็จริง
แต่ถ้าได้รับความนิยมมากขึ้นในอนาคต
ก็อาจพัฒนาไปใช้กับประชาชนทั่วประเทศได้เลยนะครับ

บอกว่าคงเคลื่อนไม่ไหวนะฮะ
ต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานรัฐ
โดยงานเอกชนและก็ภาคประชาชนที่ต้องการที่จะสนับสนุนด้วยนะครับ